วันนี้ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยเรามีแต่เรื่องดีนะมาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวดีของพี่อ้นศรีพันธ์นะคะ
แล้วก็นาตาลีเดวิสค่ะทั้งสองคนเนี่ยขอทำหน้าที่เป็นกูรู
พาคุณผู้ชมทุกคนนะคะไปชิมแฮมเบอร์เกอร์และเคบับสุดแสนจะน่ารับประทาน
จากร้านกัปตันคอเนอร์ค่ะซึ่งร้านเนี่ยนะคุณไม่ได้ตั้งอยู่ในร้านที่มีห้องแอร์มีโต๊ะรับประทานอาหารหรูหราอะไรเลย
แต่ร้านนี้เป็นรถเคลื่อนที่ซึ่งจะมาตั้งขายตามจุดต่างระแวกถนนรามอินทรา
ซึ่งทั้งพี่อ้นแล้วก็คุณนาตาลีเนี่ยก็ได้โพสต์คลิปแนะนำเมนูเด่นของร้าน นั่นก็คือแฮมเบอร์เกอร์และเคบับ
ซึ่งทั้งคู่การันตีนะคะว่ารสชาติอร่อยมาก อยากให้ทุกคนได้มาชิมมาอุดหนุนคุณคอนเนอร์ ชายชาวต่างชาติ
ที่แม้ว่าขาทั้งสองข้างจะพิการนะคะต้องใส่ขาเทียมแต่ก็มุ่งมั่นทำมาหากินอย่างสุจริต
โดยมีภรรยาคนไทยชื่อคุณบีคอยเป็นลูกมือให้นะคะ ซึ่งหลังจากที่พี่อ้นและคุณนาตาลีได้โพสต์คลิปลงไปในโซเชียล
ก็มีหลายคนแห่ตามไปอุดหนุนส่งกำลังใจให้สองสามีภรรยาสู้ชีวิตคู่นี้จำนวนมากนะคะ
เห็นไหมคะว่าถึงแม้ว่าภายใต้สถานการณ์โควิดที่มันจะเลวร้ายสักแค่ไหนเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้จักที่จะปรับตัวรู้จักที่จะใช้ชีวิตนะคะ
สิ่งดียังรอคุณอยู่เสมอให้คิดแบบนี้ ใช่ค่ะ